ส่วนฟุตบอลหญิงในการคัดเลือกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ไปที่ญี่ปุ่นรอบสุดท้ายเนี่ยนะครับในกลุ่ม บี นัดสุดท้ายนะครับทีมสาวไทยนะครับ ก็เจอกับทางออสเตรเลียสองเกมแรกเราแพ้ไต้หวันแล้วก็จีนมาตกรอบแน่นอนแล้วครับขณะที่ออสเตรเลียลงเล่นไปเกมเดียวชนะไต้หวัน เจ็ดศูนย์ ครับ
ของไทยชุดเข้มนะครับ ซึ่งทางออสเตรเลียออกนำไปก่อน สองศูนย์ ครับจากทางเอมิลี่ฟานเอ็กมอนเหมาคนเดียว สอง ลูกครับนาที สี่สิบสี่ แล้วก็ช่วงทดเจ็บครึ่งแรก
จากนั้นครึ่งหลังครับ มารัวอีก สี่ ประตูจากทางคายาไซมอนเหมา สอง ลูกครับ นาที หกสิบหก แล้วก็ เจ็ดสิบสอง
สุดท้ายจะเจอกับจีนที่ชนะมาสองเกมรวดเช่นกันในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์
ทีมบอลหญิงไทยจะเดินทางกลับถึงประเทศไทยวันพรุ่งนี้ครับ

เริ่มแข่งขัน สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยครับ